ตำรวจกองปราบเปิดปฏิบัติการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลก่อนการเลือกตั้ง
โดยได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่เก้า
หมู่สามตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลา
ติดตามตัวนายนิรวิทย์ทองเพชรคงอายุ ยี่สิบห้า ปีหรือบังสัน
และค้นหาอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุน
หลังจากเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายน
ได้พาน้องชายไปเลี้ยงฉลองวันเกิด
ขณะที่เข้าตรวจค้นนายนิรวิทย์ได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านหลบหนีไป
จากการตรวจค้นในบ้านพบชั้นสองเปิดพนันออนไลน์จึงมีการจับกุมผู้ต้องหาสามคน
และยังพบยาเสพติดเคตามีนอีกจำนวนหนึ่ง
รวมทั้งยังยึดโทรศัพท์มือถือหกเครื่องรถกระบะแต่งซิ่งหนึ่งคัน
และขยายผลเข้าตรวจค้นบ้านอีกหลัง
พบของกลางเป็นอาวุธปืนอีกจำนวนหนึ่ง
จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนที่ถูกจับกุมได้ไปสอบสวน
พร้อมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไป